ช่วงนี้มาติดตามการก่อติดรับมือกับไวรัสโคโรนา
ซึ่งไม่ใช่แค่เมืองไทยเพราะว่าตอนนี้ทั่วโลกก็ยังคงเกาะติดกันอยู่

คุณผู้ชมก็ส่งไลน์เข้ามาได้นะปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันเป็นอย่างไรกันบ้าง
เฉพาะเรื่องของการหาหน้ากากอนามัยมาสวมใส่กัน
ค่ะป้องกันตัวเองกันอย่างไรบ้างก็ส่งมาพูดคุยกันได้นะคะ
เรื่องของผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนาจากคนสู่คน
ซึ่งเป็นเคสแรกที่เกิดขึ้นในประเทศไทยก็คือคนขับรถแท็กซี่
ซึ่งก็น่าจะติดจากผู้โดยสารที่เป็นชาวจีนแล้วก็มีการแพร่เชื้อบนรถ
หลังจากรักษาตัวอยู่ที่สถาบันบำราศนราดูลตอนนี้อาการดีขึ้นหายแล้วเนี่ยนะคะ
เจ้าตัวก็ขอบคุณทีมแพทย์ที่ทำการรักษาให้
แล้วก็ถึงกับกั้นน้ำตาแทบไม่อยู่คือน้ำตาซึมเลยอะทราบซึ้งใจ
ใช่ค่ะเพราะว่าโรคนี้ก็ถือว่าเป็นโรคที่หลายคนกลัว
แต่ว่ารักษาให้หายได้ตามอาการเนี่ยนะคะเขาบอกว่า
ตัวเขาเองไม่เคยรู้สึกไม่ดีกับชาวจีนเลยนะ
แม้ว่าจะติดเชื้อจากนักท่องเที่ยวจีนมาก็ตามค่ะ
นายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็มีการแถลงยอด
ผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนาในไทยเป็นการแถลงประจำวัน
ก็บอกว่าผู้ป่วยยืนยันสะสมยังคงเดิมที่ ยี่สิบห้า ราย
วันนี้แพทย์อนุญาตให้กลับบ้านเพิ่มอีกหนึ่งราย
รวมแล้วเนี่ยกลับบ้านได้แล้วเก้ารายนะคะ
ยังเหลือรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล สิบหก ราย
ส่วนคนที่เข้าเกณฑ์ต้องสอบสวนรายใหม่ ห้าสิบเจ็ด ราย
สถิติผู้ป่วยเข้าเกณฑ์สอบสวนที่ต้องเฝ้าระวังสะสม
นับตั้งแต่ สาม มกราคมจนถึง สี่ กุมภาพันธ์เนี่ยรวมทั้งหมด ห้าร้อยสี่สิบเก้า ราย
กลับบ้านไปได้แล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ราย
ยังเหลืออยู่ในโรงพยาบาลอีก สี่ร้อยยี่สิบห้า รายนะคะ ตามหน้าจอที่ขึ้นอยู่
ตัวของคนขับแท็กซี่ที่ได้บอกไปเมื่อสักครู่เนี่ย
ก็ป่วยเป็นผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนาจากคนสู่คนในประเทศรายแรกด้วยนะคะ
ซึ่งตอนนี้แพทย์อนุญาตให้เขากลับบ้านได้แล้ว
แล้วก็มีการพูดคุยเนี่ยแถลงเปิดใจทั้งน้ำตาเลยบอกว่าขอบคุณทีมแพทย์
สถาบันบำราชนราดูนที่รักษาเขาจนหายเป็นปกติ
แล้วยังแนะนำไปถึงคนขับแท็กซี่คนอื่นนะคะ
บอกว่าให้ใส่แมสทุกครั้งที่ขับรถ
ยืนยันว่าไม่เคยรู้สึกไม่ดีกับชาวจีน
แม้ว่าตัวเองจะติดเชื้อจากนักท่องเที่ยวชาวจีนก็ตามนะคะ
ฟังเสียงของคนขับแท็กซี่ที่ตอนนี้หายดีแล้วค่ะ
พี่น้องเราทุกคนในในโลกเนี่ยเป็นครอบครัวโดยเฉพาะชาวจีนของเราใช่ไหมครับอย่างผมเนี่ยขับแท็กซี่ผมก็ ถ้าพูดตรงๆก็คืออู่ข้าวอู่น้ำของผมก็คือนักท่องเที่ยวครับ ที่หาเลี้ยงครอบครัวมีรายได้แต่ละวันเนี่ยเราก็คือผมจะรับนักท่องเที่ยวเนี่ย เป็นหลักครับพูดตรงๆเลยแล้วผมก็ มีความรู้สึกที่แย่นะครับ
ผมดูข่าวอยู่ในห้อง แยกโลกเนี่ย
ผมส่งกำลังใจไปให้ชาวอู่ฮั่นนี่ทุกวันครับ
ให้สู้ๆเพราะว่าขนาดผมเนี่ยยังสู้และหายเลยครับ

ที่สำคัญเลยอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกคุณผู้ชมคือ
คนขับแท็กซี่คนนี้เนี่ยเขารู้ตัวว่าป่วยปุ๊บ

คือกลายเป็นคนต้องสงสัยว่าจะติดเชื้อ
แต่ปรากฏว่าคือตรวจแล้วไม่มีใครเป็นอะไรเลย
เพราะเขารู้ตัวแล้วเขาแยกตัวออกไปทันทีนะคะ
อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ควรจะทำนะคะ
ส่วนทางการจีนเองตอนนี้เนี่ยเปิดเผยบอกว่า
พบผู้ป่วยไวรัสโคโรนาในประเทศจีนเพิ่มขึ้น
มากถึงเกือบ สี่พัน ราย
เพราะฉะนั้นตอนนี้ยอดผู้ป่วยในจีน
ตอนนี้มากกว่า สองหมื่นสี่พันสามร้อย รายแล้วนะคะ
นอกจากนี้ทางการจีนยังรายงานด้วยค่ะว่า
มีผู้เสียชีวิตจากไวรัสเพิ่มขึ้นอีกหกสิบห้าศพ
เพราะฉะนั้นยอดรวมผู้เสียชีวิตเฉพาะในจีนนะ

แต่อันนี้คือตัวเลขทั่วโลก สี่ร้อยเก้าสิบสอง ศพค่ะ
เพราะว่าอีกสองศพก็คือหนึ่งที่ฮ่องกงและฟิลิปปินส

และที่น่าตกใจที่สุดก็คือทางการญี่ปุ่นเนี่ย
พบผู้ป่วยบนเรือสำรานสิบรายที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนา
ในจำนวนดังกล่าวเป็นชาวออสเตรเลียสองราย
ซึ่งทางการญี่ปุ่นบอกว่าผู้ติดเชื้อบนเรืออาจจะเพิ่มขึ้นอีก
ตอนนี้ยอดผู้ป่วยในญี่ปุ่นก็เลยรวมอยู่ที่สามสิบสามราย

อย่างที่บอกว่าเรือสำรานอันนี้จอดอยู่ที่ญี่ปุ่น
แล้วตอนนี้ก็เลยมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
แล้วก็ยังมีรายงานล่าสุดก็คือเรือสำรานที่ฮ่องกง
อันนั้นก็พบว่าเขาเรียกอะไรลูกเรือประมาณสามสิบคนมีอาการป่วยเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเลยโดนกักตัวทั้งหมดเลยบนเรือประมาณ สามพัน คนนะคะ
แน่นอนตอนนี้ตัวเลขทั่วโลกยังไม่นิ่ง
ยังคงพุ่งไปเรื่อยในไทยก็ยังคงต้องจับตาอยู่
เฉพาะคนที่กลับมาจากอูฮันด้วยนะครับ